ระหว่างรถฉุกเฉินของบริษัท

กับรถพยาบาลเออมันต่างกันยังไง

รถพยาบาลของโรงพยาบาลกับรถฉุกเฉิน

บอกว่าแค่รถส่งต่อผู้ป่วย
อะไรอย่างนี้มันไม่ต้องจำเป็นเร่งด่วน

เราเอาให้ท่านเห็นชัดนะครับว่า

ทางนายจิรากรแทร่ตั้ง

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้ครับ
ศูนย์บริการรถฉุกเฉินเอกชนเนี่ย

เพื่ออำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้ป่วย
ระหว่างบ้านไปโรงพยาบาล
หรือว่าโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลด้วยกัน

ในการดูแลผู้ป่วยไว้ตามมาตรฐานนั่นแหละ
เหมือนกับรถของโรงพยาบาลเลยนะครับ

เครื่องมือระบบออกซิเจนนี่ก็มี

อุปกรณ์การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทุกอย่าง

มีครับอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเราจัดขึ้นตามสเปคของ
ตามที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ระบุมา
เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่า
ตอนที่เราทำเรื่องที่จะขออนุญาตติดตั้งสัญญาณไฟก็ตาม
หรือทำเรื่องขออนุญาตตรวจสภาพรถก็ตาม
เราได้มีการติดต่อเข้าไปเพื่อที่จะสอบถามว่า
อุปกรณ์บนรถตามมาตรฐานที่จะต้องผ่านการตรวจมีอะไรบ้าง
และเราก็มีการจัดอุปกรณ์ขึ้นตามสเปคนั้น
เพื่อที่จะรอรับการเข้าตรวจ
ส่วนเรื่องการให้บริการนะครับ

โดยจะต้องประเมินตามอาการของผู้ป่วย

ก็จะมีแค่คนขับกับผู้ช่วย

มีเจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉินด้วย
อาจจะมีทั้งมีคนขับด้วยมีพยาบาลด้วย
มีผู้ช่วยพยาบาลด้วยมีแพทย์ด้วย
เพื่อจะได้ทำหน้าที่ประเมินอาการผู้ป่วย

มันแล้วแต่ระดับความป่วยของผู้เรียกใช้บริการนะครับ
โดยการให้บริการแต่ละระดับก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้า

หากมีแพทย์กับพยาบาลวิชาชีพมาด้วย
ทางรถเขาก็ต้องคิดค่าบริการเพิ่ม
เพราะว่าทางบริษัทต้องไปจ้างแพทย์กับพยาบาลวิชาชีพมาประจำรถ

ก็จะคือเอาแบบหลักเลยนะ
กลุ่มผู้ป่วยนอนติดเตียง ช่วยตัวเองไม่ได้

แต่การเดินทางไปไปรถที่บ้านก็ไม่ได้

เขาไม่ปลอดภัยพอเพราะว่าระหว่างทางไปโรงพยาบาลจำเป็นต้องมีออกซิเจนอย่างนี้
อันนี้เขาก็เรียกใช้บริการนะครับ
แล้วก็เขาก็จะมารับมาส่งผู้ป่วยจากบ้านไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลต่อโรงพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่พักตามศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
อัตราค่าบริการก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อย บาท
ก็ประเมินไปตามระยะทางตามปัจจัยหลายอย่าง
หรือบางครั้งฉุกเฉินจริงผู้ป่วยมีข้อจำกัดเรื่องการเงินจริง
เขาให้บริการฟรีก็มีอันนี้เราให้ข้อมูลท่านนะครับ
ท่านจะได้แยกถูกว่าของเอกชนกับของโรงพยาบาลเขาต่างกันยังไง
แต่ของเอกชนก็ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องนะต้องทำเรื่องขออนุญาตจดทะเบียนให้ถูกต้อง
ใช่ค่ะแต่ก็อาจจะมีพวกยกเว้นพวกค่าธรรมเนียมอะไรแบบนี้บ้างนะคะ